คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยนะฉันตั้งชื่อว่ากรรมตามทันนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งหมวกนึงเนี่ยเธอเป็นเจ้าของโพสต์
อีกบวกหนึ่งเธอเป็นในฐานะผู้เสียหายนะคะมาโพสต์เล่าเรื่องราว
บอกว่าเธอถูก รถมอเตอร์ไซค์ประกบนะขับตีคู่กันมา
ประกบแล้วก็ชิงกระเป๋าเงินเธอไปหลังจากนั้นหนีไปได้ไม่นาน
สุดท้ายไม่รอดนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคนร้ายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวเข้ากับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
แล้วไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าคนร้ายรายนี้เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดเรื่องกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปหลังจากที่โจรแสบนะคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก่อเหตุชิงกระเป๋าผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้เสียหายขณะที่เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์บริเวณ
ซอยศรีตรังหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลา
ใกล้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ไปไม่รอดอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
โดยคนที่ถูกกระชากระเป๋าเป็นเจ้าของโพสต์
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ขณะที่เธอซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมาสองคน
เธอได้นำกระเป๋าวางไว้ตรงเบาะระหว่างคนขี่กับตัวเธอที่ซ้อนท้าย
ซึ่งในกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์
ตอนแรกเนี่ยที่มีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาใกล้เนี่ย
แล้วมาสะกิดเนี่ยเธอคิดว่าเพื่อนแกล้ง
แต่กลับกลายเป็นว่ากระเป๋าของเธอค่ะ
โจรแสบฉกไปต่อหน้าต่อตา
เธอตกใจตะโกนบอกว่าเฮ้ยกระเป๋า
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
แล้วก็บีบแตรตลอดทางอย่างกระชันชิด
ก่อนที่จะเห็นว่าคือไม่น่าจะทันแล้วแหละ

เข้าไปถนนทุ่งรีอย่างรวดเร็ว

ด้านไปเฉียวกับมอเตอร์ไซค์อีกคัน
เสียหลักไปพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
จนทำให้คนร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส

เจ้าของโพสต์บอกว่าตอนแรกจะเข้าไปกระทืบซ้ำ
แต่เห็นบาดเจ็บเลยอดใจไว้ได้
ขณะเดียวกันก็มีพลเมืองดีบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ

โจรรายนี้เป็นชายอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็พลเมืองดีที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เบื้องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่สพคหงษ์
จนทราบจากตำรวจว่าบริเวณนี้
ก็เคยมีคนที่ถูกโจรรายนี้

ก่อเหตุกระชากระเป๋ามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
และใครที่เคยถูกก่อเหตุลักษณะแบบนี้

กับตำรวจสพคหงได้นะคะ

แสบรายนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ

หลังจากที่สมองได้รับการกระทบกระเทือน

เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดต่อไปค่ะ